ไปดูเหตุน่าตกใจแล้วก็เหตุสลดที่เกิดขึ้นที่นครราชศรีมาค่ะ
คนเลี้ยงวัวเดินอยู่ดีได้ยินเสียงหมาเห่า
แล้วก็พอมองไปดูเนี่ยเห็นหมากำลังคุ้ยกองทรายอยู่
สังเกตใกล้ปรากฏว่ามีขาเด็กทารกโผล่ออกมานะคะ
มีแม่ใจร้ายค่ะเพิ่งคลอดลูกแล้วก็เอาเด็กมาฝังทรายหวังให้ตาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านหนองขามนะคะตำบลท่าลาดอำเภอชุมพวง
บ่ายเมื่อวานนี้ค่ะนายอุสานิสัยค้าคนเลี้ยงวัวเล่าให้ฟังว่า
กำลังเอาวัวไปกินย่าใกล้กับไร่มันสำปะหลังห่างจากหมู่บ้านหนึ่งกิโลเมตร
ได้ยินเสียงหมาเห่าอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็มีเสียงคล้ายเด็กทารกร้องไห้ดังขึ้นมา
เขาเดินเข้าไปดูก็เห็นคล้ายเหมือนขาเด็กอะค่ะ
มันโผล่พ้นขึ้นมาจากดินเลยรีบเอามือโกยดินออก
เห็นเป็นเด็กทารกเพศชายนะคะแล้วก็ยังหายใจยังมีชีวิตอยู่ด้วย
เขาเลยรีบอุ้มกลับเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลชุมพวงค่ะ
แพทย์นะคะพอรับตัวเด็กมาก็รีบเอาไปทำความสะอาดสายรกเนี่ยยังติดคาอยู่เลย
น้ำหนักของน้องเนี่ย สองพันสี่ร้อย กรัมค่ะ รีบเอาตัวเด็กเข้าตู้อบปลอดเชื้อ
ตอนนี้น้องปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงดีนะคะ
เจ้าหน้าที่เลยแนะนำให้นายอุสาเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจซะ
เรื่องต้นตรวจสอบจุดที่พบเด็กเนี่ยนะคะก็มีกระเป๋านักเรียนมีเศษผ้าแล้วก็ถุงพลาสติกเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วย
คิดว่าคงจะเป็นของแม่เด็กที่ทิ้งเอาไว้ค่ะ
หลังจากที่คลอดลูกแล้วคงเอาเด็กมาขุดหลุมแล้วก็ฝังดินหวังฆ่าให้ตายทั้งเป็น
เพราะดีนะคะที่คนเลี้ยงวัวไปเจอเขาก่อนเด็กคนนี้ก็เลยรอดชีวิตมาได้
ตอนนี้ตำรวจเร่งสืบสวนเพื่อติดตามตัวคนก่อเหตุมาแล้วค่ะ
เรื่องของการลืมเด็กไว้ในรถเนี่ยเรานำเสนอข่าวทุกวันนะ
แล้วก็พยายามเตือนผู้ปกครองว่าอย่าทิ้งไว้แบบนี้ถึงแม้ลูกคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามที
หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ก็ดีเนี่ยเสียชีวิตได้